ที่กลับบ้านเกิดที่ที่สุราธานีก็คือร่างของพลทหารอัครเดชโพบัตรนะฮะ
พลทหารอัครเดชเนี่ยคุณยายเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ค่ะ
แล้วคุณยายไม่รู้มาก่อนว่าหลานเนี่ยตาย
เพราะว่าที่ผ่านมาที่บ้านก็กลัวคุณยายทำใจไม่ได้
บอกว่าหลานหายไปติดต่อไม่ได้เพราะติดโควิด
คุณยายเพิ่งรู้ว่าหลานตายเมื่อคืนนี้
แล้วมาวันนี้เพิ่งจะรู้ว่าตายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงกลางทะเล
ทันทีที่คุณยายเจอร่างของหลานนี่คือร้องไห้
จนทำให้หลายคนสงสารมากครับ ค่ะ
นี่คือคุณยายอุบลมีลาบอายุ แปดสิบหก นะครับ เป็นคนที่เลี้ยงพลทหารอัครเดชโพบัตร

แล้วก็โกรธโมโหด้วยว่าทำไมต้องมาโกหกด้วยว่าหลานติดโควิด
แต่ว่าคุณตาก็บอกว่าก็ไม่อยากให้คิดมาก

ทันทีที่กองกิตยศเคลื่อนร่างของพลทหารอัครเดชโพบัตร
มาถึงที่วัดแห่งนี้คือวัดสุธารุดีวนารามครับ
ในพุนพินที่สุราธานีเป็นบ้านเกิด
แล้วก็เป็นที่ที่ทางครอบครัวแล้วก็ญาติจะตั้งร่างสวดบำเพ็ญกุศล
และพระราชทานเพลิงศพ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
บรรยากาศโศกเศร้ามากนะครับเนี่ยฮะโรงศพที่คลุมด้วยทงชาติ
คุณยายอุบลอายุแปดสิบหกแล้วนะครับผูกพันแล้วก็รักหลานคนนี้มาก
คุณยายร้องไห้เลยครับไม่รู้มาก่อนไง
ว่าหลานตายเพิ่งรู้เมื่อคืนว่าตายนะ
แล้ววันนี้เพิ่งจะรู้ว่าตายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยในอับปาง
ตาชิดตาชิดก็คือแฟนของคุณยายอุบลเนี่ยฮะ

บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องคือทุกคนก็เสียใจไม่ต่างกัน
ตาชิดบอกว่าไม่มีใครกล้าบอกยายอุบล

เมื่อคืนนี้เพิ่งจะบอก
แล้ววันนี้ยายก็เพิ่งจะรู้
ว่าสาเหตุที่หลานตายจากนั้นเพราะอะไร
ในส่วนตัวของคุณตาบอกว่าภูมิใจมาก
เชื่อว่าหลานทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว
และเสียสละเพื่อชาติครับ

แล้วพลฐานอัครเดชนี่เป็นลูกคนโตเลยหัวปีครับ
ปลดประจำการหนึ่งกุมภาพันธ์นี้อยู่แล้วเชียว

คือกินอยู่สบายดีอาจจะเหนื่อยบ้างเวลาฝึก

แล้วมีรายชื่อของลูกชายเป็นผู้สูญหาย

หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์แต่สุดท้ายก็รู้ข่าวร้ายว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว
แม่ก็เชื่อว่าลูกทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วครับ